เราเห็นหน้าค่าตามานานตั้งแต่รถไฟฟ้ามาหานะเธออมวยลี่
ขยี้ตาไปมาหน้ายังสตาร์ฟความเด็กความสวยเอาไว้เลย

ปีนี้ขึ้นหลักสี่แล้วจ้ะแม่
ด้วยความว่าถลุดปากเองนะบอกอายุที่แท้จริงมา
เพราะว่าทุกคนคิดว่าพี่คริสเนี่ยก็อาจจะสามสิบต้นอะไรอย่างนี้
แต่ปีนี้ค่ะขึ้นเลขสี่แล้วนะคะสี่สิบค่ะ
คุณพี่ค่ะคุณพี่อยากจะเขียนข่าวอะไรก็เขียนไป

อย่าเขียนว่าคริสสี่สิบแล้วมันสะเทือนใจ
ส่วนเรื่องที่แฟนหนุ่มตีคนใหม่เนี่ยหล่อด้วยนะ
เขาบอกว่าไม่ได้ลงรูปบ่อยก็จริงแต่ยังไม่ได้เลิกนะจ๊ะ
เออแล้วก็อวดเซ็กซี่บ่อยแฟนก็ไม่ว่าค่ะ

ก็มาจากการดูแลตัวเองล้วนดีทุกอย่าง
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะกินน้ำเยอะแล้วก็นอนเพียงพอ

หอวัง ใช่ถือว่าเป็นไอดอลของสาวๆยุคใหม่เลยนะคะ